ผู้ชมครับที่มุกดาหารนะครับมันมีปมแค้นในเครือญาติเกิดขึ้น
ลุงอายุหกสิบเจ็ดปีใช้มีดเนี่ยไปแทงหลานเขยจนเสียชีวิต
ส่วนตัวเองก็เจ็บจากการถูกซ้อม
สาเหตุเนี่ยนะฮะพบว่ามันเป็นแค้นฝังหุ่นนะครับเพราะว่าเคยทะเลาะกันมาเมื่อสองปีก่อนนะฮะ
นี่แม่กอดศพลูกชายอยู่นะครับนี่ฮะหลังจากถูกลุงของเมียเนี่ย
ที่มุกดาหารนะครับท้องที่สพคำชะอี
สพคำชะอีได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ที่คอกวัวท้ายหมู่บ้านที่บ้านซ่งหมู่สองตะบนบ้านซ่งอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
ตอนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายตินในศิลารักษ์อายุสามสิบสามปีตอนนั้น ถูกแทงนะฮะ
เข้าที่ชายโครงด้านขวา แล้วก็นอนอยู่ข้างๆซากวัวที่ชำแหละอยู่นะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน อาการสาหัสนะครับสุดท้าย
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคำชะอี คนก่อเหตุคือในเฮืองศรีบุลมอายุหกสิบเจ็ดปี
นี่ครับนี่เป็นลุงของภรรยาผู้ตายก็เลยเป็นหลานเขยเขานะ
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ทำให้ทราบว่าก่อนหน้านี้ตัวในเฮืองคนก่อเหตุกับหลานเขยเนี่ยเขาเคยมีปากเสียงทะเลาะกันมาก่อน
แต่สองปีกว่าแล้วนะแต่ยังแค้นฝังหุ่นกันอยู่
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ในเฮืองเดินถือมีดปลายแหลมเข้าไปหานายตินใน
ที่กำลังชำแหละเนื้อวัวอยู่แล้วใช้มีดเนี่ย
แทงเข้าชายโครงด้านขวาเขา
หลังเกิดเหตุในเฮืองก็ถือมีด

ห่างจากจุดเกิดเหตุร้อยเมตร

แล้วก็ไปเจอมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
แล้วก็คุมตัวในเฮืองไปดำเนินคดี
แต่ก็ต้องส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บที่ศีรษะก่อน
นี่ฮะเพราะว่าถูกซ้อมเข้าไปหลังจากก่อเหตุนี่มีดนะฮะ

ตอนที่สามีกำลังชำแหละเนื้อวัวอยู่
เฮืองเนี่ยเดินถือมีดเข้ามา
มาทางด้านหลังแล้วก็แทงสามีเธอจากทางด้านหลังไม่ทันได้ตั้งตัว
ขณะเดียวกันก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่า
เฮืองกับสามีของเธอก็เห็นคุยกันปกตินะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยเขาเคยทะเลาะกันมาก่อน
จนต้องขึ้นโรงขึ้นขึ้นโรงพักมาแล้วเมื่อสองปีก่อนนะฮะ

แต่เธอยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้เมาไม่ได้หาเรื่อง
มีแต่ลุงของเธอนั่นแหละตอนนี้เธอยังงงอยู่ว่า
ทำไมถึงก่อเหตุแบบแทงกันขนาดนี้
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุด
คุมตัวในเฮืองมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ในสภาพที่ที่ศีรษะยังมีผ้าพันแผลอยู่ นี่ชาวบ้านเขาก็มามุงดูกันนะฮะ
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้เดี๋ยวจะมีการประชาทัณฑ์กันต้องระวังเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะเมื่อวานนี้หลังจากก่อเหตุแล้วนี่ก็ถูกโดนเข้าไปเหมือนกันนะครับตอนที่เขารุมจับตัวกัน เราก็พยายามสอบถามเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นนะทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่า
ผู้ตายทำร้ายร่างกายเขาก่อนเขาเลยใช้มีดแทงสวนไป
แต่มันก็ขัดกับข้อมูลที่ได้จากพยานคนต่างนะ
ที่เขายืนยันว่าผู้ตายเนี่ยถูกแทงข้างหลัง

นักข่าวก็ถามว่าเอออยากจะขอโทษครอบครัวคนตาย
บ้างไหมเนี่ยลองไปฟังนะฮะ
อันหูจักว่ามือไปส่งมือใดแล้วให้บอกญาติผมแน่ อืมอืม
เขาทำร้ายเขาก่อนนะพ่อเนาะ นี่เขา
ก็ยืนยันอย่างนี้ บอกไม่ขอโทษด้วย
พี่ชายภรรยาคนก่อเหตุนะฮะ
บอกว่าน้องเขยกับผู้ตายเนี่ยเขาทะเลาะกันมาก่อน
ซึ่งตัวของในเฮืองน้องเขยเป็นคนอารมณ์ร้อน
เวลาเมาชอบหาเรื่องคนอื่น
ครั้งก่อนที่ทะเลาะกับผู้ตายก็ไปทำร้ายร่างกายเขาจนต้องขึ้นโรงพัก
ปมเหตุเพราะว่าผู้ตายเนี่ยใช้ค้อนปอนไปทุบที่แขนผู้ก่อเหตุจนแขนหัก
ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นปมเหตุที่ทำให้น้องเขยผูกใจเจ็บมาตลอด
แม้เหตุการณ์จะผ่านมาสองปีกว่า
แล้วที่ผ่านมาน้องเขยก็พยายามไปหาเรื่องผู้ตายมาหลายครั้ง
จนเมื่อวานนี้สบโอกาสนะเอามีดเนี่ยไปแทงเขา
ตอนที่เขานั่งชำแหละเนื้อวัวอยู่ไม่ทันระวังตัว
ทางคดีนะครับสพคำชะอีบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นกับในเฮืองนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
หลังจากทำแผนแล้วก็จะมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม

ส่วนศพของผู้ตายวันนี้ชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วที่บ้านเกิดที่จังหวัดยะโสธรนะครับ